มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือสามสิบเอ็ดสิงหาคม
แต่ว่าเรื่องมันเกิดก่อนหน้านั้นแต่สามสิบเอ็ดเป็นวันที่เธอเสียชีวิตนะคะ
เป็นกรณีที่หญิงสาวชาวเลยเธอ ได้มีการบอกพ่อของเธอก่อนที่เธอจะเสียชีวิตบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้ไปศักยันต์แถวคลองหลอดปทุมธานีกับเพื่อนสี่คนรวมตัวเธอด้วยนะ
แล้วเพื่อนเนี่ยค่อยทยอยเสียชีวิตจนกระทั่งเธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีการตรวจสอบกันโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดในแต่ละพื้นที่
แต่วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนสนิทของเจ้าตัวก็คือคนที่เสียชีวิตเป็นหญิงสาวที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
เพื่อนของเธอก็ให้ข้อมูลมาด้วยนะคะคุณผู้ชม
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะหญิงสาวจังหวัดเลยที่ต้องเสียชีวิตลงด้วยวัย
หลังจากนั้น สามสิบเอ็ด สิงหาคมเธอก็มาเสียชีวิตลง
ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอได้เล่าให้พ่อของเธอฟังนะคะบอกว่า
ตอนที่เธอไปพักอาศัยอยู่กับนาที่จังหวัดปฐุมธานี
กับเพื่อนรวมสี่คนไปสักลายแฟชั่นที่ตลาดนัดคลองหลอดกรุงเทพ
เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
จากนั้นช่วงเดือนพฤษภาคมเธอเกิดอาการปวดเนื้อปวดตัว
ในช่องท้องจึงขอให้เพื่อนคนหนึ่งพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในลำลูกกา
ตอนนั้นหมอบอกว่าเธอติดเชื้อในกระแสเลือดก็เลยให้ยามากิน
ให้ยามากินอาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
มาเดือนกรกฎาคมเธอเดินทางไปหาป้าที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเธอก็มีอาการปวดท้องบ่อยขึ้นแล้วก็มากขึ้นด้วย
ป้าของเธอจึงพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
กระทั่งครอบครัวมาทราบจากคุณหมอบอกว่าเธอติดเชื้อเอด
ต้องรักษาด้วยการให้ยาต้านเชื้อไวรัส
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปสอบถามพูดคุยกับเพื่อน
คนที่พาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลในอำเภอลำลูกกา
ว่ามีความสนิทสนมกับผู้เสียชีวิตที่เป็นสาวชาวเลยในระดับหนึ่ง
เนื่องจากว่าแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตก็เป็นเพื่อนกับเธอนี่แหละ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะว่า
ก่อนหน้าที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยเธอไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร
คุณผู้ชมฟังเสียงเพื่อนสนิทของผู้ตายกันหน่อยค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อืม เพราะหนูก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง เขาก็ยังดีๆอยู่นะคะ แล้วพออยู่ไปอยู่มาก็ เป็นไข้ไม่สบาย ปวดท้องก็เลยพาไปหาหมอ แต่หนูไม่ได้เข้าไปนะคะ หนูก็ เลยไม่รู้ว่าหมอเขาพูดว่าอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ล แล้ว
เขาอยู่กับเรานานกี่อาทิตย์คะกว่าเขาจะมีอาการ ไม่ถึงไม่ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะยังบอกด้วยว่าเธอเนี่ยไม่เคยรู้จักกับกลุ่มเพื่อน
ที่ไปสักลายพร้อมกับผู้เสียชีวิตก็คืออีกสามคนไม่รู้จักกันนะคะ

โทรศัพท์มาหาเธอเฉพาะช่วงที่มีปัญหา
แล้วก็ทุกครั้งที่มาหาเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
คนที่อ้างว่าเสียชีวิตจากการสักลาย
ก็คือนครปฐมสองคนจังหวัดปฐุมธานีหนึ่งคน

ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสสอบถามนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ใช้เวลานานถึงสิบปี
ส่วนอาการระยะสั้นหลังติดเชื้อไม่ได้ทำให้เสียชีวิต
แต่อาจจะมีไข้มีผื่นต่อมน้ำเหลืองไม่ถึงกับเสียชีวิต
อย่างไรก็ตามเคสที่เสียชีวิตที่บอกว่า
แถมยังเป็นการเสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน

ก็เป็นเรื่องที่แปลกต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิต
ระยะการฟักตัวสักประมาณหกเดือน
แต่ถ้าเกิดว่านับจนถึงวันที่เธอเสียชีวิต
ก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาตอนนั้นคือประมาณ สาม เดือนเสร็จเอง
จะใช่ก็คือไม่น่าจะใช่สาเหตุว่า
ไปสักลายไปศักยันต์แล้วทำให้เธอทั้งสี่คน
เขาอยู่กันเป็นสิบปีค่ะถึงจะเสียชีวิตนะ
และคำว่า สิบ ปีนี่คือรักษาแบบไม่สม่ำเสมอ

และถ้ารักษาแบบดีเลยและสม่ำเสมอ
ทานยาเป็นปกติอยู่มากกว่าสิบปีด้วย
คือจริงแล้วผู้ป่วยเอกก็คือเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ
สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องได้รับยาอย่างต่อเนื่องนะ